มาดูประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่นักข่าวของเราพยายามติดตามความคืบหน้าให้นะคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอตั้งคันแล้วปรากฏว่าน้ำคร่ำแตก

แล้วปรากฏว่าหมอให้รอสักประมาณสี่ชั่วโมง

กว่าจะได้เข้าห้องผ่าตัดห้องคลอดเที่ยงกว่าแล้ว

สุดท้ายลูกของเธอเสียชีวิตนะคะ
ออกมาเนี่ยโหมาเป็นสภาพศพแล้วอะค่ะ
มีการโพสต์ข้อความฝากเตือนไปยังคุณแม่ทั้งหลาย
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าพี่สะพ้ายของเธอไปฝากท้อง
กับคุณหมอชื่อดังที่คลินิกแห่งหนึ่งในตัวเมืองโคราช
จนล่าสุดคือสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ได้ไปหาหมออีกครั้งตรวจปกติ
หมอแจ้งนัดอีกครั้งคือ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ถ้าคนไข้ปวดท้องก่อนหรือมีอาการผิดปกติ
ให้รีบแจ้งแล้วก็มาหาหมอทันที
ต่อมาเช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเวลาสักประมาณ หกโมงครึ่งตอนเช้า

จึงรีบนำตัวพี่สะพ้ายมาส่งโรงพยาบาล
มาถึงโรงพยาบาลสักประมาณแปดโมง
พยาบาลหน้าห้องคลอดบอกว่าให้ไปรอที่ห้องคลอด

พยาบาลแจ้งบอกว่าเด็กหัวใจเต้นช้าลงเรื่อย

จากนั้นมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งบอกว่าเด็กเนี่ยสายสดือหลุด
ไม่หายใจตั้งแต่ออกมาจากท้อง
หลังจากที่มีการแชร์ข้อความเนี่ยคุณผู้ชมโลกออนไลน์เนี่ย
วิจารณ์หมอยับเลยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดต่างตาหมู่หนึ่งตำบล
น้องจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาไปพบกับบรรดายญาติญาติ
ที่ก็มีการจัดเตรียมงานศพให้น้องเนี่ยนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่ายแล้วก็โศกเศร้า
หน้าศพคุณผู้ชมเนี่ยนะ มีเพียงนมแล้วก็น้ำสองขวดวางไว้ใกล้กรอบรูปของน้องหน้าโลงศพ
ส่วนนางสุวิมลชื่นโคกกรวดอายุยี่สิบเก้าปีคนที่เป็นแม่ของน้อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลช่วงบ่ายวันนี้แหละ
ส่วนย่าก็คือนางกิ่งแก้วพิรุณอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าหลานซึ่งเป็นหลานชายด้วยเสียชีวิต

จากว่าหลานชายคนแรกของบ้านก็คือเป็นหลานชายคนแรกของบ้าน
อยากสอบถามไปที่โรงพยาบาลว่าทำไม
ทำไมหมอจึงให้คนเจ็บ คนเจ็บท้องต้องรอนาน
น้ำคร่ำแตกแล้วทำไมไม่รีบทำคลอดให้เป็นการด่วน
อะฟังเสียงคุณย่ากันหน่อยค่ะ
ก็คืออยากให้คุณหมออธิบายกับญาติ
เพราะว่าญาติเป็นคนที่สูญเสียสูญเสียหลานหนึ่งชีวิตเนอะ
ก็อยากให้คุณหมออธิบายหรือว่าดูแลอย่างใกล้ชิดกว่านี้ค่ะ
อย่างเร่งด่วนกว่านี้เพราะว่าหลานถือว่าเคสฉุกเฉิน
ฉุกเฉินมากคือ คือต้องผ่าค่ะ
คนผ่าก็คือ มันรอนานไปนะคะ

นายวงกฎชาติพุษาอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
บอกว่าก็เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ย
ทางหมู่บ้านได้มีการนำเงินช่วยเหลือชาปนกิจศพไปมอบให้แล้ว
ถ้าเกิดว่าหากขาดเหลืออะไรก็พร้อมที่จะประสานงานให้อย่างเต็มที่นะคะ